ถือว่ามีข่าวที่สร้างความเศร้าสลดเสียใจให้กับชาวจีนอีกข่าวหนึ่งนะคะ
เมื่อมีกองทัพอากาศจีนเปิดเผยว่า
เรืออากาศเอกหญิงหยูสู้นักบินหญิงขวัญใจประชาชน
แล้วก็ยังเป็นนักบินรบหญิงชุดแรก
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะฝึกซ้อมอยู่ค่ะ
กองทัพอากาศจีนนั้นเปิดเผยว่า
เรืออากาศเอกหญิงหยูซู่หนึ่งในนักบินรบหญิงชุดแรกของกองทัพอากาศจีน
ในวัย สามสิบ ปี ซึ่งเป็นนักบินเพียงแค่ไม่กี่คน
เสียชีวิตขณะฝึกซ้อมที่จังหวัดถังซาน
ขณะเกิดเหตุมีเปลวเพลิงลุกไหม้ออกมาจากเครื่องบินของเธอ
ก่อนที่เครื่องจะตกลงสู่พื้นนะคะ
เรืออากาศเอกหญิงหิวสู้เสียชีวิต
เนื่องจากไม่สามารถดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทัน
ขณะที่สื่อท้องถิ่นบางสำนักรายงานว่า
เธอสามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องบินได้
แต่โชคไม่ดีที่ร่างกายของเธอปะทะกับปีกของเครื่องบินอีกลำ
ส่งผลให้เธอตกลงมาและเสียชีวิต
ส่วนนักบินผู้ช่วยของเธอสามารถดีดตัวออกมาได้
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เรืออากาศเอกหญิงหยูซู่นั้นเป็นขวัญใจของชาวจีนค่ะ
ฝูงบินผ่านผลของจีน
และเคยร่วมบินกับฝูงบินไทยในงานแสดงฝูงบินร่วมไทยจีน
ฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตที่กองบินหนึ่ง
จังหวัดนครราชสีมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วด้วย